นี้เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งสัญลักษณ์ก็คือเสื้อค่ะพี่ปอ
ลายดอก ถูกต้องอะดูกันหน่อยก็แล้วกันว่าปีนี้
จ๋าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะซื้ออะไรดอกนะคะ
ก็จะมีร้านเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะคะที่เอาเสื้อลายดอกแบบนี้
สีสันสวยงามต่างค่ะเอามาแขวนกันแล้วค่ะ

ทีนี้ไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าหน่อยสิ
เขาก็บอกว่ามีประชาชนบางส่วน
ก็ออกมาเริ่มที่จะซื้อเสื้อลายดอกต่างนะคะ
โดยเฉพาะเสื้อที่มีสีสันสดใสแบบนี้

ก็เขาบอกว่าในขณะที่ก็ไม่สามารถ
ที่จะยังเล่นน้ำสาดน้ำอะไรกันได้นะคะ
ก็ทำให้อาจจะขายไม่ได้ดีเท่าที่ควร
แต่เขาบอกว่าบางร้านเนี่ยบางทีก็เอามาตุนไว้
เพราะเขาก็เห็นว่าสองปีที่ผ่านมาคือมันซบเศร้า
ปีนี้ก็เลยอาจจะมีเอามาตุนกันไว้เยอะ
แล้วมันก็มีของเก่ากันด้วยนะคะที่แบบขายไม่ได้ด้วย

แต่พ่อค้าแม่ค้าก็ยังพูดอยู่ดีนะ
มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมากเท่าที่ควรล่ะค่ะนะคะ

ถึงแม้จะไม่ได้เล่นสาดน้ำกันตามท้องถนน
แต่ซื้อมาใส่อะนะรับเทศกาลก็ดีเหมือนกัน

ถึงแม้จะไม่เปียกน้ำก็ตามนะคะ